เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา

ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคย
กับเราโอ้โหไทยแลนด์
สวัสดีค่ะวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ

ไม่ไกลจากกรุงเทพ
เรายังมีอีกหลายสถานที่ที่ทำให้คุณผู้ชมต้องร้องโอ้โหตามอย่างแน่นอนนะคะ
วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับธรรมชาติและอากาศอันบริสุทธิ์ใกล้เมืองกรุง
กับอำเภอที่เล็กที่สุดในประเทศ

วันนี้ใบต้องจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับธรรมชาติและอาการอันบริสุทธิ์ใกล้เมืองกรุง

เป็นเพียงเกาะเล็กแต่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ทรงคุณค่าและน่าสนใจอีกมากมาย
พร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วตามใบตองไปกันเลยค่ะ
เกาะสวยน้ำใสและอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนี่คือนิยามของเกาะศรีชัง
ซึ่งอำเภอที่เล็กที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้มีดีมากกว่าความงดงามทางธรรมชาติ
วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับทุกแง่มุมของเกาะสีชัง
โดยจุดแรกที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนเริ่มไปเปิดทริปสำหรับที่นี่ก็คือ
พระราชวังบนเกาะแห่งเดียวในประเทศไทย
รับรองว่าคุณจะเข้าใจและทราบซึ้งกับความเป็นมาของเกาะแห่งนี้แน่นอนค่ะ

พี่วันดีค่ะใบตองขออนุญาตถามก่อนเลยนะคะ
เกาะศรีชังชื่อเกาะมันมีความหมายไหมคะมีที่มาที่ไปไหมคะ
สีชังเนี่ยค่ะจริงแล้วมันเป็นคำที่เพี้ยนมาจากภาษาโบราณ นะคะ ค่ะ
กำสุนศรีป่าเนี่ยเขาจะบันทึกการเดินทางไปที่ไหนเขาก็จะมีบทกรเกี่ยวกับสถานที่ทั้งนั้น
ซึ่งเขามาที่นี่เขาก็บันทึกเกี่ยวกับเกาะแห่งนี้ในชื่อคำว่าสะชัง
ซึ่งสระชังในความหมายจริงเขาน่าจะแปลว่าห้วงน้ำแห่งการชำระบาปค่ะ ตอนหลังก็เพี้ยนเสียงค่ะ
มาเป็นสะชังสีชัง สีชัง
ซีชังเนี่ยจะเป็นจุดจอดเรือสินค้า คือเหมือนเป็นจุดพักเรือ
ใช่ค่ะจะมีเรือสินค้ามากมายที่มาค้าขายกับสยามในยุคนั้นเนี่ยค่ะ
ถึงขนาดตั้งชื่อเกาะแห่งนี้ว่าเกาะดัชมาจากคำว่า Dutch East Indies
สิ่งหนึ่งที่ทำให้ที่นี่เจริญขึ้น ก็คือมีพระมหากษัตริย์เสด็จมาประพาสที่ศรีชังนะคะ ค่ะ
พระองค์แรกเลยก็คือราชการที่สี่ที่ราชการที่สี่มาที่นี่เนี่ยค่ะเพราะว่าพระองค์ท่านมาพักระยะเรือ
นอกจากนั้นสิ่งที่พระองค์ท่านทรงชมเกี่ยวกับเกาะสีชังไว้นั่นคือที่นี่อากาศดี

บอกเลยว่าที่นี่อากาศดีคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยอายุยืนนะคะ
ต่อมาในสมัยราชการที่ห้านะคะจากที่บอกว่าเกาะสีชังขึ้นชื่อเป็นเรื่องที่อากาศดี
รัชกาลที่ห้าจึงเล็งเห็นสิ่งสำคัญตรงนี้ค่ะ ก็เลยปรับให้ที่นี่เป็นที่พักฟื้นแทน นะคะ
พระราชวังแห่งนี้ถูกสร้างจากพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ห้า
ซึ่งพระองค์ท่านทรงตั้งใจอยากจะให้ที่นี่เป็นสถานที่พักฟื้นของเชื้อพระวงศ์เวลาประชวน
เนื่องจากเกาะสีชังที่นี่เป็นสถานที่ที่อากาศดีตลอดทั้งปี ภายในพระราชวังแห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างมากมาย
อย่างเช่นสะพานที่ทอดตัวยาวลงไปในทะเลอย่างสะพานอัศดางหรือจะเป็นพระตำหนักมากมาย
รวมถึงพระที่นั่งที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ใบตองและพี่วันดียืนอยู่นี่ด้วยค่ะ
บริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือที่ไหนเหรอคะ
ที่นี่คือฐานพระที่นั่งมันธาตุรัตนโรจน์ค่ะ
ซึ่งพระที่นั่งบรรทัดรัตนโรจน์นี้นะคะคือเป็นที่ที่รัชกาลที่ห้าทรงสร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง
ถือว่าเป็นไม้ที่ดีที่สุดในยุคนั้นนะคะเพื่อมาสร้างพระที่นั่งองค์นี้ที่สีชังนะคะ
พระราชวังที่อยู่บนเกาะสีชังเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นพระราชวังแห่งเดียวในประเทศไทยที่สร้างบนเกาะสีชัง
เพราะว่าในเกาะอื่นไม่มีพระราชวังพร้อมกับพระราชทานนามวังที่นี่ว่าพระจุฑาทุตราชฐาน
ซึ่งเกิดจากเจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งได้ประสูติณเกาะสีชังนั่นคือเจ้าฟ้าจุฑาทุตธาราดิลก
แต่ว่าพระราชวังแห่งนี้เนี่ยค่ะเป็นพระราชวังที่สร้างไม่เสร็จ
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์รศร้อยสิบสองขึ้นซะก่อนที่ฝรั่งเศสเข้ามานะคะทำให้ไม่เป็นการปลอดภัยที่จะประทับที่นี่
ก็เลยต้องเสด็จกลับจนหลายปีต่อมา
ก็ได้กลับมาประพาสสีช้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็เห็นว่าพระที่นั่งบรรทัศน์รัตนโรจน์เนี่ยค่ะ

จึงมีพระราชดำริให้รื้อไม้
จากพระที่นั่งมันทารัตนโรจน์เนี่ยค่ะ

เพื่อไปสร้างพระที่นั่งองค์ใหม่ที่กรุงเทพ
เมื่อสร้างเสร็จก็ได้รับพระราชทานนามว่า

ถึงแม้ว่าที่แห่งนี้จะสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์
แต่เราก็สามารถสัมผัสได้ถึงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่
รวมถึงความสำคัญของเกาะแห่งนี้
ใครที่มาเที่ยวเกาะศรีชัง
ก็อยากให้แวะเข้ามาชมความสวยงามของพระราชวังพระจุธาทุตราชฐาน
มาที่นี่นอกจากจะสามารถเดินเที่ยวชมแล้ว
ยังสามารถเล่นน้ำทะเลได้อีกด้วย
ซึ่งขอบอกว่าน้ำทะเลที่นี่ใสมากเลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะด้วยความที่ว่าเกาะศรีชังเนี่ยเป็นเกาะขนาดเล็ก
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราจะสัญจรเดินทางไปไหนในเกาะเนี่ยนะคะ
และสถานที่ต่อไปนะคะที่ใบตองจะพาคุณผู้ชมไป
นั่นก็คือสถานที่ที่เขาว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
ใครที่เดินทางมาที่เกาะศรีชังจะต้องแวะมาสักการะที่นี่กันค่ะ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปสักการะสารเจ้าพ่อเขาใหญ่พร้อมกันค่ะไปค่ะ
ใกล้ถึงแล้ว
ขึ้นมาสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วนะคะ

สารเจ้าพ่อเขาใหญ่แห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาริมทะเล
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนทั่วทั้งเกาะศรีชัง
รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
โดยเฉพาะชาวจีนให้การเคารพนับถือเป็นอย่างมาก
หลายคนมาสักการะรวมถึงขอพรประสบความสำเร็จมาหลายต่อหลายรายเลยทีเดียว
แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปกราบเจ้าพ่อเขาใหญ่
เราไปพูดคุยกับพี่ยุทธเจ้าหน้าที่ดูแลสารเจ้าแห่งนี้
ถึงความเป็นมาและความศักดิ์สิทธิ์ขององค์เจ้าพ่อกันก่อนเลยค่ะ
พี่ยุทธ์ค่ะไม่ต้องอยากทราบที่มาที่ไปของสารเจ้าพ่อเขาใหญ่แห่งนี้ค่ะ
ทำไมถึงชื่อว่าสารเจ้าพ่อเขาใหญ่
คือเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ยเขาตรงนี้เป็นลูกใหญ่ที่สุดในเกาะศรีชัง

มีพ่อค้าชาวจีนชื่ออึงวุ้นเซ็น
เขาจะนั่งเรือผ่านตรงนี้โดยที่บรรทุกสินค้าโดยเป็นเรือสัมเภา
ช่วงกลางคืนเนี่ยเขาจะออกมาดูความเรียบร้อยของเรือเขา
เวลาที่เขามองขึ้นมาวันนี้เขาจะเห็นมีแสงสว่างครับพุ่งออกไปทุกครั้งเลย
แต่ถ้าเป็นเวลากลางวันเนี่ยจะมองไม่เห็นมีแต่ป่าแต่เขาธรรมดา
เขาก็ขึ้นมาให้ผู้นำหมู่บ้านพร้อมกับลูกบ้านจำนวนหนึ่ง
พาขึ้นมาหา แสงสว่างที่เขาเห็นในเวลากลางคืนเนี่ย
ทั้งหมดยืนอยู่บริเวณตรงนี้มันจะเป็นหน้าผาเป็นอะไร
แต่ไม่เห็นเป็นปากถ้ำเข้าไปเขาก็ตั้งจิตอธิษฐาน
ก็ขอให้เขาพบขอให้เขาเห็นขอให้เขาได้เจอ
เพราะจุดทูบเก้าดอกก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออก
พอปักทูบแล้วหันหลังกลับมาก็เห็นเป็นอุโมงเข้าไป
หลังจากที่เราได้ลอดประตูถ้ำเข้ามา
ก็จะได้พบกับถ้ำขนาดไม่ใหญ่
ซึ่งภายในเป็นที่ค้นพบเจ้าพ่อเขาใหญ่
ลักษณะของท่านก็จะเป็นหินย้อยลงมา
รูปร่างคล้ายกับคนนั่งอยู่ค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
พอเขาพาเข้ามาดูก็จะเห็นเป็นองค์ท่าน
แต่จะมี พวกต้นมงต้นไม้เนี่ยขึ้นรกเต็มไปหมด
แต่เห็นองค์ท่านแบบนี้เลยเหรอคะ

ลักษณะของท่านนะคะ ท่านจะนั่งไขว่ห้างแล้วก็มือประสานกันแบบนี้
คือลักษณะท่านเป็นคนใจดี ใครขออะไรก็ให้ ค่ะ
แต่ต้องขอในธรรมนองของธรรม ขอในสิ่งที่ถูกต้อง
เพราะคนจีนสมัยโบราณเนี่ยจะไว้ผมเปียยาว
นอกจากบริเวณนี้จะสามารถสักการะสารเจ้าพ่อเขาใหญ่ได้แล้ว
อีกหนึ่งอย่างที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาด
นั่นก็คือการเขียนกระดาษแดงที่สารเจ้าพ่อเฮ่งเจีย

หลายคนเชื่อว่าเป็นการสะดอกเคราะห์
ขจัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต
พื้นที่เล็กแต่เต็มไปด้วยเรื่องราวของความรักและความศรัทธา
ที่ที่มีทั้งอากาศบริสุทธิ์และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ใครที่อยากจะหลบหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมืองกรุง
แล้วแวะมาพักผ่อนหย่อนใจใกล้กรุงเทพ
ใบตองเลยอยากจะแนะนำที่นี่เลยค่ะ

เกาะศรีชังคืออีกหนึ่งสถานที่ที่ทำให้เราได้โอ้โห
กับเรื่องราวที่แอบซ่อนอยู่ทุกพื้นที่ของเกาะเลยจริงค่ะ
เพียงแค่คุณผู้ชมลองมาสัมผัส
เชื่อเลยว่า สี่สิบห้า นาทีของการนั่งเรือมาที่นี่
คุ้มค่ากว่าที่ทุกคนคิดจริงๆ
ความสนุกบนเกาะแห่งนี้ยังไม่หมด

ใบตองจะพาไปชิมของอร่อยของเกาะศรีชังกัน

จนทุกคนต้องร้องโอ้โหไทยแลนด์อย่างแน่นอน
โอ้โหไทยแลนด์